ไล่ผีหรือสิ่งชั่วร้ายออกจากหมู่บ้าน เขาจะจัดขึ้นในหมู่บ้านนี้ค่ะอันนี้คือจัดขึ้นที่โนนปลาเข็งนะคะอยู่ที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด การทำพิธีเสียงข้องเนี่ยนะคะชาวบ้านจะนำเครื่องเส้นไหว้ข้องใส่ปลาเนี่ยที่เขาเรียกเนี่ยข้องก็คือข้องใส่ปลาเลยเอามาเป็นหุ่นซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำพิธีนะเริ่มด้วยครับ แน่ พ่อจ้ำหรือเท่าจ้ำนะคะหมอทางไสยศาสตร์ที่ชาวบ้านนับถือเนี่ยจะไปเชิญวิญญาณของผีปู่ตา
มารับรู้การทำพิธีแล้วก็อันเชิญเทวดามาเป็นสักขีพยาน
จากนั้นผู้ร่วมพิธีก็กล่าวกันไปเสร็จจับเสียงคล่อง
แล้วก็หมอเนี่ยจะปลุกเสกแล้วก็รินสุราลงไปในขัน
เพื่อทำเป็นน้ำมนต์รถไปที่เสียงคล่องอีกที
พอพ่อหมอเริ่มท่องคาถาปลุกเสกราสุราลงไปที่เสียงห้องแล้วเนี่ยนะ
เริ่มเสี่ยงทายกัน หุ่นเสียงคล่องจะเคลื่อนไหวเอง
หมายความว่าวิญญาณเสียงคล่องเข้าสิงแล้ว
นี่คือเขาไม่ได้เหวี่ยงนะเขาบอกว่าวิญญาณเสียงคล่องเนี่ยเป็นคนขยับ
พาไปใช่ถ้าหากคุณต้องการอยากรู้สิ่งของที่หาย
หรือว่าเรามองไม่เห็นหรือผีหรือของที่อะไรต่าง
ถ้าอยากรู้ใครเป็นคนทำเสียงคล่องจะพาไปจับ
หรือเดินไปตามหาได้เลยไม่ต้องทำอะไรเลย
คนที่ถือไม่ต้องทำอะไรเลยจับหุ่นไว้
ข้องจะพาไปเอง พิธีนี้นะคะเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวทางใจของชาวอีสาน อ่า
เป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ถึงขั้นมีการละเล่นเหมือนเป็นระบำ
เสียงคล่องรำเสียงคล่องคล้ายกันเลยเป็นพิธีกรรม
เพราะว่าระบำหรือลำเนี่ยเกิดจากพิธีกรรมตามความเชื่ออยู่แล้วในสมัยโบร่ำโบราณนะคะ
ตอนนี้เริ่มที่จะหาดูได้ยากก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะ

ขอบคุณคลิปของคุณสะพัดหนึ่งสองสามสี่นะคะ